ลูกใหญ่ๆนะ ใช่ใช่

ได้

ไซส์ในเรื่องการ

สิบนาที สิบนาทีพอดีพอดี ตัวมันสูง
ทำหน่อยแล้วก็แต่งตัว รองเท้า
เขาหนังแตะไปแตะแล้วว่าแตะรองเท้าผ้าใบ

ไอ้นี่มันมัน เสื้อเสื้อมันหรือว่า
ใส่ อ่าปลอกแขนใช่ไหม ปลอกแขน
ครับ มันมี ครับอันนั้นรู้ต้นเท้าอีกคน แล้วคนนั้น
อันนี้ตัวสูงโย่งเลยครับเนี่ย สูงโย่งยาว
แล้วผอมยาวเลย แล้วกล้องนี้มันอยู่ตรงไหนวะ
ไม่ หักของ อยู่ในห้องเนี้ยเหรอ คนหัวมุมครับหัวมุมองค์ที่ห้า ครับองค์ที่ห้า
กรงที่ห้า กรงกรงที่สอง อ๋อนี่กรงมันติดต่อ
สอง สองเอาอีก
อันนี้อันนี้กรมที่สอง อันนี้อยุธยา
หนึ่งคู่ที่ห้า
ตีนโอ้โห
เราลองไปไปเรื่อยๆ เอาอะไรแบบพันพันไหมนะ
กระดาษ วันเดินหาทั่วแล้วแต่
เราเอาไปโหลดให้หมด แล้วมันเข้าออกทางไหนรู้ไหม
ด้านหน้าครับเห็นเห็นตอนหลัง หัวหน้าเขาบอกว่า
ของด้านหน้า หันหน้าออกไปทาง